ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของจะเรียกว่า
คู่สร้างคู่สมคู่เนื้อนาบุญ
หรือว่าคู่พระดีคู่บุญอะไรก็ได้คุณผู้ชม
แต่แหมกรยานมิตรทั้งหลายเขาก็ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
สำหรับคู่รักซุปตาณเดชน์ยายา
เมื่อวานนี้ค่ะก็ชวนกรยานมิตรไปทำบุญ
ถวายบาทพระที่วัดเขากระดาษอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะ ฉะเชิงเทราจ้า
คุณแม่แก้วเนี่ยแม่ของณเดชน์เนี่ยเขาได้มีการลงภาพทั้งคู่
ถวายเพลงพระแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
พร้อมกับเขียนข้อความชวนอนุโมทนาสาธุนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันมากมายบอกว่า
นี่เป็นคู่สร้างคู่สมโอ้โหเหมาะสมกันเหลือเกิน
สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของณเดชน์เลยค่ะ
เหตุผลที่เลือกไปทำบุญที่วัดนี้เพราะเป็นวัดที่แม่แก้วมาบุกเบิก
พัฒนาให้วัดเจริญขึ้นเป็นวัดประจำที่มาเป็นประจำเกือบทุกปี
และปีนี้ว่างตรงกันทั้งคู่
แม่แก้วก็เลยชวนน้องยายามาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
อนุโมทนาสาธุนะคะ
เป็นภาพที่น่ารักจริง ๆ นะคะ